พิจิกเสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย

จะเป็นคนมีลักษณะที่เรียกว่ากระหาย
ในเรื่องโลกีกามจนขั้นปรมาจารย์
ดวงชะตานี่เป็นดวงชะตาโรคจิตด้วย
ถามพ่อหมอว่ามีดวงเฉียดโลก
เกี่ยวกับทางเพศไหมครับ?
ตอนที่เป็นข่าวพี่เครียด
ผมรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่ใช่พ่อของเด็กคนนั้น
ทำไมดวงก็ถึงเจออย่างนั้นเมื่อปีที่แล้วฮะ
การจะมีสัมพันธ์สวาสตร์กับใคร
ต้องมีความชอบชอบพอกัน
ไม่ใช่ว่าเราจะได้มาด้วยเงิน